ไปดูความคืบหน้ากรณีที่ครอบครัวของเด็กสาววัยสิบหกปีคนหนึ่งที่จังหวัดกระบี่ไปแจ้งความว่าถูกพานโรงของโรงเรียนข่มขืนจนตั้งท้องและตอนนี้ก็คลอดลูกออกมาแล้วนะครับ
วันนี้พานโรงคนนี้ยืนยันกับไทยรัฐทีวีว่าไม่ได้ก่อเหตุและพร้อมให้ตรวจ ดี เอ็น เอ
ขณะที่ครอบครัวของเด็กสาวคนนี้ก็พร้อมให้ตรวจดีเอ็นเอเช่นกันหลังจากถูกมองว่าเป็นการทำของบุคคลในครอบครัวหรือไม่

ครอบครัวเด็กสาวผู้เสียหายยังคงยืนยันว่าเชื่อในสิ่งที่ลูกสาววัย สิบหก ปีให้การกับตำรวจว่าผ่านโรงของโรงเรียนอำเภอปลายพระยาในจังหวัดกระบี่เป็นคนขืนใจเธอ
หลังก่อนหน้านี้ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจว่าลูกสาวถูกกระทำชำราวเมื่อปลายปีที่แล้ว
ลูกสาวต้องตั้งท้องเก้าเดือนก่อนคลอดเด็กออกมาโดยไร้ผู้เป็นพ่อ
พ่อของเด็กสาวอ้างว่าที่เพิ่งตัดสินใจแจ้งความ
เพราะตลอดที่ลูกสาวอุ้มท้องได้เข็นสอบถามมาตลอด
จนลูกสาวยอมรับว่าผ่านโรงคนที่ถูกกล่าวหาใช้มีดจี้บังคับ
ขู่ว่าหากส่งเสียงจะฆ่าให้ตายก่อนขืนใจเธอ
และลงมือกระทำซ้ำอีกสามครั้งรวมเป็นสี่ครั้ง
มาทำตรงนี้มันเขตลั่งโรงเรียนนะข้างห้องน้ำ นั่นเรื่องมัน ดึงดีลั่งครับผมทำ
เรื่องให้กัน ไปแจ้งความ เอาเรื่องไม่ยอมแล้วพร้อมตึงออกตึงคลานตึงนู่นแล้ว
แล้วที่ที่ตั้งตั้งใจว่าจะไปแจ้งความนี้พอต้องการอะไร ต้องการว่าให้มันรับ ต้องการรับแล้วว่าให้เป็นทาง
กัน ว่ามันรับดูแลรับเลี้ยง

แต่ให้มันสารภาพว่ามันได้ต่ำตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ถึงบอก
เรียกร้องกาที่ง่ายกันหรือว่าก็ว่าไปแล้ว
ด้านผู้ถูกกล่าวหาได้ออกมาชี้แจงว่าไม่ได้เป็นคนทำ
และไม่เคยมีความสนิทสนมกับครอบครัวและตัวเด็กมาก่อน
โดยได้ให้ตำรวจทำการตรวจ ดี เอ็น เอ พิสูจน์แล้ว
พร้อมยืนยันว่าหากผล ดี เอ็น เอ ออกมาไม่ตรงจะแจ้งความกลับทันที ยืนยันกับสิ่งที่ถูกกล่าวหายังไงบ้าง
เลย เดี๋ยวนี้เราผมมาปฏิบัติเรื่องงานของคนนี้ไม่มีในการกันตัวเองได้ ล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่จากบ้านพักเด็กและเจ้าหน้า
พมจจังหวัดกระบีลงพื้นที่สอบปากคำเด็กเพิ่มเติมอีกครั้ง
และช่วยกันเยียวยาเด็กเบื้องต้น
หลังตรวจสอบแล้วพบว่าเด็กถูกยกเลิกสิทธิ์ตามบัตรผู้พิการจากแพทย์
เนื่องจากพบว่าปัจจุบันไม่มีความพิการแล้วมีเพียงสติปัญญาช้ากว่าปกติ